ติดตามความคืบหน้านะครับกรณีการก่อความไม่สงบนะครับ
เผาปั๊มน้ำมันแล้วก็ร้านสะดวกซื้อหลายจุดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนหน้านี้
ล่าสุดนะครับตำรวจสามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่คนร้ายเนี่ยเข้าไปเอาน้ำมันราด
ราดในร้านสะดวกซื้อเนี่ยฮะ เนี่ยครับตอนนี้มาเห็น ไหมครับ ค่ะ ค่ะ
ยังมีพนักงานที่เรียงสินค้าอยู่เลยเนี่ยฮะมาถึงปั๊บ ไล่พนักงานออกไปครับ
ไล่พนักงานออกไปหลังจากนั้นนะเขาทำอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
พันตำรวจเอกสุทนสุขวิเศษนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสนะครับท่าน
เปิดเผยว่า ได้เห็นแล้วพฤติการของคนร้ายนะครับ
ในหนึ่งจุดที่ก่อเหตุหลักฐานชัดเลย
ร้านสะดวกซื้อมินิบิ๊กซีครับตั้งอยู่เยื้องกับโรงพยาบาล
จะแนะนะครับกล้องวงจรปิดเวลาเที่ยงคืนเจ็ดนาที
มีพนักงานสามคนนะครับแล้วก็คนร้าย
สวมหมวกคลุมศีรษะสวมหน้ากากอนามัยเข้ามาสองคนเอาน้ำมันราดเรียบร้อยครับจุดไฟแล้ว จุดไฟบริเวณที่วางของครับนะครับวางสินค้า คนร้ายอีกคน
นะครับก็จุดไฟเหมือนกัน ไฟลามสิครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วคนร้ายก็ออกจากร้านไป ขณะนี้นะครับ
ท่านผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสนะครับ
นำหลักฐานดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวน
ทราบเบาะแสของคนร้ายนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อออกหมายจับ นอกจากร้านมินิบิ๊กซีแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ยังตรวจพบพฤติการของกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุในร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ
ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบตอนนี้แกะรอยกลุ่มคนร้ายได้แล้วเช่นเดียวกัน
ที่จังหวัดนราธิวาสมีการจุดระเบิดนะครับสิบจุดนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่มีหลักฐานชัดเจนสองจุดและมั่นใจว่าทั้งสองจุดหากจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
จะสามารถขยายผลไปยังเหตุที่เกิดในทุกจุดได้เนื่องจากเป็นคนร้ายเครือข่ายกลุ่มเดียวกันครับ